เศรษฐีป้ายแดงกับใบตองวันนี้จะพามาเปิดเส้นทางรวยของพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ
แต่ไม่ธรรมดาเพราะว่าวันนี้ใบตองมีแขกรับเชิญเป็น
นักร้องสาวสวยเสียงเพราะน่ารักอารมณ์ดี

จริงนะพี่ฝนแต่งมาแบบนี้คือพี่ฝนดูเด็กกว่าหนูมากเลย

แล้วเขาบอกว่ามันมีร้านก๋วยเตี๋ยวไก่อยู่ร้านหนึ่ง

ล้านวิว โอ้โห สวัสดีครับ ผมชื่อตั้ม
ซุมื้อนี้ผมยังบ่มีหน้าร้าน มาลองสู้กันเบิ่ง
หลังจากนั้นค่าเช่าหมู่บอกว่าขอเปลี่ยนเป็นกินก๋วยเตี๋ยวมื้อละเทื่อ
ฝากร้านกุ๊กซูนนำแหน่ด้วยครับพี่น้อง
เขาบอกเลยว่าร้านนี้พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวอะ

แสนบาทต่อเดือน อ๋อไม่ต้องลาออกหรอกค่ะหนูเนี่ยควรลาออก ลาออกจะเป็นนักร้องดีกว่า

ลับความรวยความสำเร็จของเราคืออะไร

เข้าไปชิมข้างในไปหาคำตอบกันไป

ร้านนี้เลยครับกุ๊กซูไก่ตุ๋น

ที่อดีตได้เคยทำไร่กว่าสิบไร่แต่ไม่ประสบความสำเร็จ
จึงหอบหิ้วสูตรก๋วยเตี๋ยวและหม้อใบเดียวเข้าสู่เมืองกรุง
จนทำให้คนรู้จักยอดวิวเนี่ยทะลุหนึ่งล้าน
และเป็นจุดเริ่มต้นของร้านกุ๊กซู

แล้วเมื่อก่อนคือไม่ได้มีหน้าร้านใช่ไหม

ขายที่ในหมู่บ้านเป็นบ้านเพื่อน

เปิดปุ๊บก็มีเพื่อนๆมาสั่งก็สอง

ถ่ายคลิปลงตุนก็ถ่ายตีนก็ถ่ายข้อก็ถ่าย
แล้วยอดขายเจ็ดแสนนี่ได้มาตอนไหนคะ

อาจารย์รับข้าเป็นศิษย์ด้วย
แต่ว่าสิ่งที่หนูสงสัยอีกอย่างพี่ฝน

กุ๊กก็คือไก่ซูแปลว่าเสียงซดน้ำ นี่ครับผม สิ่งสำ
คัญกว่านั้นที่รู้มาสั่งไกลมาจากสระบุรี

ค่าส่งหกร้อยบาท สั่งอาหารไปกี่บาท ประมาณสองร้อยกว่าบาท
ของก๋วยเตี๋ยวคือน้ำซุป น้ำซุปนี่เราตุ๋นเองไหม น้ำซุป
เราใช้เครื่องตุ๋นครับ เฉพาะของเราเลย อ่าเรา แต่เราคิดค้นสูตรมาเอง
ช่ครับเป็นของคุณแม่ ใช้เวลาในการตุ๋นน้ำซุปนานไหมคะ ต้มน้ำ
นานครับผมสองชั่วโมง สองชั่วโมง แล้ววันหนึ่งเราทำน้ำซุปเยอะขนาดไหน
หม้อนี้ก็ประมาณห้าหกสิบลิตรนะครับ ว้ายวันละสองหม้อก็ประมาณร้อยกว่าลิตรน่ะ
คุณผู้ชมครับขั้นตอนการตุ๋นไก่ของร้านกุ๊กซูเขาเริ่มตั้งแต่หกโมงเช้า
โดยที่ร้านเนี่ยมีสามส่วนด้วยกันนั่นก็คือตีนไก่ข้อไก่และปีกไก่โดยทุกวัน
พี่ตั้มเขาจะต้องมาชั่งตวงเครื่องปรุงที่ประกอบไปด้วยซีอิ๊วดำเกลือและผงพะโล้ตามอัตราส่วน
ที่พอดีกับวัตถุดิบหลักใช้ระยะเวลาการตุ๋นนานกว่าสองชั่วโมงเลยทีเดียว
นี่ถือเป็นเคล็ดลับที่ส่งต่อมาจากสูตรของคุณแม่ของพี่ตั้มเขาเลยล่ะครับ
ทีเด็ดของร้านนี้ที่มันมีความแตกต่างก็คือเส้นพี่ฝน เขามีเส้นแบบแบบเกาหลีอะที่เรียกว่าเส้นจิมดัก

เฮาอะไป เกาหลีมา เดี๋ยวเรา จะขึ้นซับไตเติล

ผมไม่รู้ว่าเส้นอะไรคืออะไร

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวใบตองขออนุญาต
ไปดูวิธีการผัดเส้นจิมดักกับพี่ตั้ม

สูตรลับของที่ร้านคือการนำเส้นจิมดัก
แช่น้ำไว้ก่อนสองชั่วโมง

เพื่อให้เส้นเนี่ยมีความเหนียวนุ่มไม่แข็งกระด้าง
เรามาดูกรรมวิธีการผัดของพี่ตั้มกันเลยครับ
ใช้เวลาผัดนานแค่ไหนคะ

มันฉ่ำมากเดี๋ยวต้องใช้เครื่องจับเวลาอย่างนี้เลยเหรอคะ

แปลว่าสิบห้านาทีนี่คือเวลาที่พอดี

แล้วสั่งเส้นมาจากไหนยังไงคะ

เข้มข้น นี่เคล็ดลับแน่เลยอะรู้ไหมว่าพี่ฝน
เป็นคนที่ชิมอะไรแล้วพี่ฝนแยกรสชาติออกเลยว่าอันนี้อันนี้อันนี้อันนี้ พี่ฝนไม่เป็นนักชิมเป็นนักร้องไหม
ที่เป็นแบบหอมหอมหวานหวานอะ ทีนี้ข้อเขาบอกเขาเอากระดูกออก อืม อืม
ปื๊ดรูดปื๊ดลื่นปื๊ดเลยอะ ต้องบอกว่าตีนไก่อะมัน คุ้มครับ
อกไก่นี่ไก่ฉีกเนี้ยให้มาเป็นแบบเป็นแผ่นอย่างเงี้ยใหญ่ๆอะมาถึงที่เด็ด ใช่ไหมคะ

อันนี้ซุปกุ๊กซูซุปเปอร์แซ่บครับ

เพราะว่ารสจะ จัดจ้านมาก ใช่ไหมคะลงทุนครั้งแรกเลยค่ะกี่ ใช่ครับผมใช่ ครับ
วันแรกที่แอปอนุมัติเปิดขายได้เป็นยังไงคะ ครับผม

แต่พี่ตั้มและภรรยาก็ยังไม่ท้อ
เพราะภรรยามีความรู้เรื่องการขายของออนไลน์
จึงแนะนำให้พี่ตั้มถ่ายทอดเรื่องราวของตัวเอง
ลงในติ๊กต๊อกเพื่อให้มีคนเข้ามาตามดูและสนใจ
อยากจะชิมก๋วยเตี๋ยวไก่ของเขานั่นเองล่ะครับ
ที่มันพีคจริงๆคือเพื่อนซื้อหม้อก๋วยเตี๋ยวมาให้
ครับเป็นของขวัญหรืออะไรรางวัลนี้แหละ
เขาบอกว่าเอาเลยแต่เพื่อนซื้อให้หม้อใบหนึ่ง
เอาไปทำ ไปใช้ หม้อใบเล็ก ครับใช่เอาไปใช้เลย
ซื้อมาให้ก็ลงคลิปแล้วก็เล่าว่าผมเป็นมายังไง
ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนมีหม้อหนึ่งใบ
แล้วคลิปนี้แหละที่ทำให้มีร้านนี้ในทุกวันนี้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
ชีวิตเขาเป็นอะไรที่พรวดพลาดเหมือนกันนะ ใช่พี่ฝน
มันทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเคยคิดไหมว่า ชีวิตเราเปลี่ยนเร็วมาก
เลยครับพูดคือว่าเร็วมากครับจนผมจะปรับเปลี่ยนไม่ทันเลย
เรียกได้ว่าชั่วข้ามคืนนะตัดสินใจมาเปิดร้านที่นี่
ก็คือเช่าที่หน้าออฟฟิศเพื่อนตอนนี้พนักงานในร้านกี่คนคะ ครับผม เอ่อสิบสาม

ตอนนี้ภายในสองเดือนพนักงานในร้านสิบสามคน
จริงก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ราบรื่นไปทั้งหมด
เพราะว่าพี่ตั้มเองก็ต้องห่างจากลูก ลูกกี่คนคะ ครับ
ลูกก็สี่คนครับ เพชรบูรณ์นะครับคิดถึงลูกมากครับไม่ไม่เคยห่างกันมาก่อนเลยครับ ลูกสี่คนอยู่ที่
คือเต็มที่เจ็ดวัน อันนี้สองเดือน
เพราะชีวิตต้องห่างลูกทั้งสี่คนนานกว่าสองเดือน
บวกกับความเครียดที่ต้องหาเงินส่งค่านมและค่าเทอมให้กับลูก
เลยทำให้ภรรยาสุดที่รักของพี่ตั้มถึงขั้นแอบร้องไห้เป็นประจำคนเดียว
ห่างลูกมาสองเดือนน่ะเห็นว่ามีภาวะแบบเครียดหนักมากขนาดไหน
เครียดหนักที่แบบว่าร้องไห้โดยที่แบบว่าไม่รู้ว่าตัวเองร้องไห้เพราะว่าอะไร
เหมือนไม่เข้าใจตัวเองควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คืออยู่กับลูกตลอดเวลาไม่เคยห่างลูกเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือเลี้ยงกันเองสองคนคือความเครียดอะอาจจะเป็นเพราะเครียด
เพราะว่าอาจจะคิดว่าตัวเองทำไมจะต้องห่างลูกมาอยู่ที่ไกล
แล้วก็ทำไมเราถึงไม่ได้อยู่กับลูกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทำหน้าที่แม่ไม่ได้ดีที่สุด
เครียดในเรื่องการเงินด้วยเครียดด้วยความคิดถึงด้วยค่ะ

วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะให้ทีมงานติดต่อลูกของพี่โบกับพี่ต้า

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ

คิดถึงแม่ไหมคิดถึงป๊าป๊าไหมลูก

ไหนบอกสิ รักมากเลยค่ะ
สู้ๆนะ

ก็คือคิดถึงลูกนะคะแล้วก็ที่ทำอยู่อย่างเงี้ยก็คือให้เข้าใจด้วยว่า

รักที่สุดเลย

ขอบคุณนะคะเดี๋ยวไว้คุณแม่โทรหาใหม่นะ

บ๊ายบาย
กำลังใจที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่อดทน

งานทั้งหมดก็เพื่อลูกอะเนาะ

ถนนเถิดลาสั้นซอยเก่าครับผมอยู่หน้า

และจะมีเมนูใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยครับ

วันนี้ขอบคุณพี่โบแล้วก็ขอบคุณพี่ตั้มนะคะ